คุณผู้ชมครับที่จังหวัดชายภูมิเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุสลดขึ้นกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบสี่ ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาคุณผู้ชมจู่เสียหลักล้มตัวเองถลายไปอยู่กลางถนน
รถกระบะขับตามมาข้างหลังเขาไม่ทันระวังเหยียบศีรษะน้องเสียชีวิตคาที่ครับ
แต่ไม่เห็นว่าน้องไปเหยียบอะไรเสียหลักไปโดนอะไรถึงได้ล้มแล้วก็ตัวเองถลายมาแบบนี้
คือแล้วล้มด้วยตัวเองด้วยนะคะ ใช่ใช่ไม่มีคู่กรณีแล้วก็รถกระบะเขาขับมาด้วยความเร็ว
ท้ายกระบะพุ่งชนสาราข้างทางพังยับเยินบาดเจ็บไปอีกครับ
นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โอ้โหเสียใจมากแม่ของน้องเนี่ยนะเดินทางมาดูศพลูกสาว
ร้องไห้ร้องห่มทำใจไม่ได้น้องที่เสียชีวิตคือ
เด็กหญิงพักจิมราจรแก้วอายุสิบสี่ปี
คุณแม่ละอองจรแก้วอายุห้าสิบเอ็ดปีพร้อมกับญาติเดินทางมาดู
ร้องไห้ร้องห่มกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้ว
โอ้โหแล้วน้องเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่วันนะฮะ
แล้วรถกระบาดที่เสียหลักชนก็พุ่งไปชนสาราริมทางอีก
ยับเยินเหมือนกันเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสี่ราย
แล้วก็น้องที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับนะฮะ
คุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยกับตัวเองเนี่ยอยู่คนละหมู่บ้านกัน
ลูกสาวอยู่บ้านละหารส่วนแม่อยู่บ้านหนองสมบูรณ์
ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกกำลังจะขี่รถไปไหนนะครับเท่าที่ทราบเนี่ย
เดิมทีเนี่ยลูกเรียนอยู่ชายภูมิเพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านได้หนึ่งเดือน
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ครับ
ที่เสียชีวิตญาติก็นำไปประกอบพิธีที่บ้าน

ขับขี่รถก็ต้องระวังกันด้วยทั้งรถเล็กแล้วก็รถใหญ่นะครับ